และพาคุณผู้ชมมาดูนาทีที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ท่วมท้นนะคะ
พันธาเอกเสริมศรีสมรเนี่ยเป็นหนึ่งในเจ็ดสิบห้าผู้รอดชีวิตนะคะ
วันนี้ได้เจอกับพ่อแม่ลูกสาวซึ่งมาจากบุรีรำ

เพราะว่าหลังจากที่พันธาเอกเสริมได้รับการช่วยเหลือมาได้
ครอบครัวเขาก็พยายามหาพยายามโทรหาแต่ติดต่อไม่ได้ค่ะ
วันนี้ก็เลยมาขอความช่วยเหลือที่ศูนย์ประสานงาน

เจ้าหน้าที่เชิญตัวพันธาเอกเสริมมาพบกับครอบครัว
แล้วเมื่อทั้งสองฝ่ายได้เจอกัน
ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะต่างฝ่ายต่างกอดกัน
ร้องไห้ด้วยความตื้นตันใจนะคะ
พันธาเอกเสริมเนี่ยบอกว่าที่ติดต่อพ่อกับแม่ไม่ได้เนี่ย
เพราะว่ามือถือของเขาจมไปกับน้ำทะเลค่ะ
จมไปในทะเลที่รอดมาได้เพราะมีชูชีพค่ะ

ตอนเกิดเหตุภาวนาขอให้มีชีวิตรอด
แล้วนึกถึงหน้าพ่อกับแม่ตลอดเวลา

แต่ก็ภาวนาขอให้อีก ยี่สิบสาม ชีวิตที่กำลังสูญหาย
มีชีวิตรอดปลอดภัยกลับมาทุกคนค่ะ
ตอนที่เรือจะจมเกิดขึ้นเร็วมาก ไม่ถึงห้านาทีครับ ทุกคนยังไม่ได้กระโดดเรือนะครับคลื่นซัดตกตกน้ำหมด คนที่ตกใจคนที่ประมาทก็

ไปลูกแรกมาลูกที่สองเราโดดก่อนที่ขึ้นจะมา
คิดว่าจะโดดเกาะกลุ่มว่าจะโดดแต่เรายังไม่ได้โดดครับคืนมาเร็วกว่า
เนี่ยค่ะได้กอดลูกอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้คุณพ่อนะคะคุณพ่อบอกว่าพูดเป็นภาษาอีสานคุณ พ่อมาจากบุรีรัมย์บอกกับทีม ข่าวบอกดีใจหลาย อืมฮะ
ไม่คิดว่าลูกชายจะเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิต
เดี๋ยวจะต้องทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญกันค่ะ
ครับ มันก็กระวนกระวายใจของพ่อของแม่
เมื่อได้เห็นสภาพคลื่นซัดเข้าเรือนั่น มันก็จะกินบ่ได้เนาะ
มารับคนละ ก็ว่าจักลูกสิกระจัดกระจายจักสิอยู่รอดปลอดภัยบ่ แต่แต่ภาวนาว่าให้ตลอดปลอดภัย รู้สึกว่าภูมิใจหลายแต่ว่าก็เป็นห่วงสงสารพ่อแม่ผู้ที่เสียสูญเสียไปอยู่เนาะ หัวอกพ่อแม่นี่ จักสิว่าจังใด สุดรักสุดห่วงก็เป็นลูก ค่ะมีอีกครอบ
ครัวหนึ่งนะคะอันนี้คือครอบครัวของพลทหารอมตะอุณหพันธ์

แล้วเนี่ยค่ะเขาก็ทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญ
กลับบ้านให้ขวัญมาอยู่กับเนื้อกับตัว

พลทหารอมตะร้องไห้ตลอดตอนที่ผูกข้อมือค่ะ
วันเอ้ยมึงมาผูกแขนนะลูกเอาหลาน มาแล้วจ้ะ ใช่จ้ะ มาอยู่กับเนื้อก็โตเด้อลูกเด้อ สาธุสาธุดูแล ดูแลดูแล ดูแลบ่เป็นอย่างแล้ว บ่เป็นอย่างแล้วรอดตายแล้วเกิดใหม่แล้วบัดที่นี่สิเป็นเสียเตาแล้วบัดเนี่ย อืมเป็นเสียเตาแล้วลูก เพราะ ว่าทุก คนต้องเอาตัวรอดในวินาที นั้น ว่ากันไม่ได้ จริงๆค่ะ อืม อืม